คือถ้าสมมุติว่าเราไม่มั่นใจว่าเราจะทานจริงหรือเปล่า
อย่าไปสั่งเขานะคะเพราะว่าสั่งแล้วไปยกเลิก
เพราะว่าเขาจะต้องจ่ายเงินคืนเท่ากับราคาสินค้าที่เขาไปซื้อให้เราเนี่ย

เรื่องนี้ถูกแชร์ออกมาจากพนักงานหญิงในร้านพิซซ่ารายหนึ่ง

แล้วเขาก็ถ่ายภาพนี้ไว้แล้วก็อธิบายให้ฟัง

มาสั่งออเดอร์พิซซ่า หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ทางร้านทำออเดอร์เสร็จเรียบร้อยแต่ลูกค้าโทรมายกเลิก
ลูกค้าไม่รับผิดชอบอะไรเลยติดต่อก็ไม่ได้
เข้าใจหัวอกพนักงานบริการด้วยกันเจอแบบนี้มันแย่ค่ะ
คุณไม่ควรทำแบบนี้ใจเขาใจเราเงินไม่ใช่น้อย
โพสต์แบบนี้ชาวเน็ตเดือดไปด้วย
ตำหนิคนสั่งทำไมไม่รับผิดชอบ
เขาอุตส่าห์ขี่ไปสั่งให้เราแล้ว

บอกว่าผู้จัดส่งอาหารคนดังกล่าว
เคลมค่าอาหารที่เกิดขึ้นเรียบร้อย
ซึ่งปกติแล้วบริษัทก็มีมาตรการช่วยเหลือ
แก่พาร์ทเนอร์ที่จัดส่งอาหาร
กรณีที่ไม่พบลูกค้าหรือลูกค้ายกเลิกคำสั่งซื้อ
และพร้อมน้อมรับข้อเสนอแนะต่าง
ไปปรับปรุงถึงแม้ว่าแกรปเขาจะมีมาตรการนะคะ
เขาก็ไม่ได้บอกมาว่าเขาจ่ายให้กี่บาทอะไรก็ตามเนี่ย
แต่เราเนี่ยถ้าเป็นคนสั่งถ้าไม่แน่ใจอย่าไปสั่งเขาเลย

แล้วเจอหลายคนเหมือนกันแบบนี้เนาะ